อีกเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องสอบถามนั่นก็คือเรื่องของเงินบริจาค

คือตอนนี้มีคนอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของน้องพอร์สนะฮะ

มีมิจฉาชีพแอบใช้ช่วงเวลาแบบนี้ ในการที่จะแอบอ้างว่าเป็นครอบครัว
แล้วก็เป็นแม่ของน้องพอสในการเปิดรับบริจาคนะครับ
มีการเปิดรับบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของน้องพอส

เขาเอาข้อมูลนี้มาโพสต์ต่อเลย
หลังพบมีการเปิดขอรับบริจาค
โอนเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เสียชีวิต
โดยมีการระบุข้อความไว้แบบนี้ครับ
แฮชแท็กเตือนภัยเปิดเฟสปลอมมารับบริจาค
เกาะสถานการณ์ที่น้องเสียชีวิต
เปิดเฟสปลอมขึ้นมาแอบอ้างมาเปิดรับบริจาค
ดังนั้นขอให้ทุกคนนั้นเช็คแล้วก็ตรวจสอบกันให้ดีๆ
ในเฟสอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยคนโพสต์เขาโอ้โห
ใช้คำด่าคนพวกนี้เลยนะอย่างหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ
เฟสนี้ตั้งไว้เพื่อโพสต์หากิน
แต่ไม่ใช่คำว่ากินนะหาแก๊กเนี่ยนะฮะ
กับน้องอาสาที่เสียชีวิตในเหตุการณ์โรงงานกิ่งแก้วระเบิด
ข้อมูลคนโกงชื่อและบัตรอยู่ตามภาพเลยนะครับ

ใช้ชื่อว่าสายน้ำพึ่งชนะแสวง
ซึ่ง เฟสปลอมตรงนี้ เอาภาพน้องพอสมาโพสต์
แล้วก็เขียนข้อความซะน่าสงสารเลยนะฮะ
ก็บอกว่าลูกรักเป็นดวงใจของแม่เก่งที่สุดภูมิใจในตัวลูกนะนะครับ
แล้วก็บรรยายบอกว่าเป็นแม่นะฮะแล้วก็เนี่ยลูกได้เสียสละอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่ามีคนเข้าไปตรวจสอบเข้าไปเช็ค
แล้วเขาบอกว่าเฟสนี้ไม่ใช่เฟสของคุณแม่น้องพอสนะคะ
จิตใจทำด้วยอะไรตอนนี้ทางครอบครัวยังไม่ได้ขอรับบริจาคเงินทำบุญให้กับน้อง
เดี๋ยวถ้าทางเราคุยรายละเอียดทางเราหมายถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะหน่วยอาสาสมัครของเขา คุยรายละเอียดกันแล้ว
จะต้องมีการเปิดรับบริจาคอะไรอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวจะบอกต่อกัน นะครับ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าไอ้เฟสที่มันปลอมเป็นแม่เนี่ย อันเดิมเนี่ยไม่ใช่ นะครับ
แล้วก็ในเฟสที่เป็นเฟสปลอมเนี่ยแหมลงเลขบัญชีอะไรให้บริจาคกันเลย
โดยเฉพาะเลขบัญชีนี้ฮะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า นะครับ
แล้วก็เฟซบุ๊กเดิมตอนหลังมาเปลี่ยนเลขบัญชีขอรับบริจาคใหม่
เป็น หก หก แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ ชื่อนางสาวจุฑารัตน์
แล้วก็ลงท้ายว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจและชื่นชมน้อง
เรื่องนี้อย่างที่บอกไปบัญชีทั้งสองบัญชีอย่าไปโอนเข้านะ
เพราะว่าชาวเน็ตเขาตรวจสอบกันแล้วเขารู้ทันแล้ว
ว่าเป็นการกระทำที่ฉวยโอกาสในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่ามันก็มีบัญชีที่มีคนเนี่ย
เขาต้องการบริจาคให้กับครอบครัวของน้องพอสจริง
ผมพูดคุยกับทางด้านของ หัวหน้าหน่วยอาสาสมัครดับเพลิงสมเด็จเจ้าพระยา
คุณพงศพัฒน์กิจคุณวิสิทธิ์เพิ่งพูดคุยเมื่อตอนสิบโมงกว่านี้เองนะฮะ
เขาบอกเงินบริจาคมันทยอยเข้ามาในบัญชีจริงก็มีนะครับ
ตอนนี้จะคุยกับคุณแม่ของน้องพอส ว่าทางหน่วยเองจะไม่ไปแตะต้องเรื่องของเงินโดยเด็ดขาด
ทางหน่วยจะทำหน้าที่แค่บริหารจัดการเพื่อประโยชน์เกิดกับแม่และคนในครอบครัวของพอส
อย่างดีที่สุดเท่านั้น นี่เขามีการเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
ก็เลยต้องรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
ส่วนหมอแหลปแพนด้าก็โพสต์เตือนเช่นเดียวกันนะฮะระบุว่าอย่าโอนไวอย่าตกเป็นเหยื่อ
เริ่มมีคนเปิดเฟสแอบอ้างเป็นแม่ของน้องพอสที่เสียชีวิตขอรับบริจาคเงิน

ชาวเน็ตก็บอกได้ครับเพราะผมจะไม่โอนให้ไอ้บัญชีปลอมเหล่านี้นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดิฉันก็ไปดูนะ มี เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่ารุ่งโรจน์ เอ่อ พรหมพิพัฒน์เนี่ยนะคะ
โพสต์ข้อความบอกว่าโจรที่แอบเปิดบัญชีรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของน้องพอสเนี่ยนะ
เป็นโจรมาสี่ถึงห้าปีแล้วผู้เสียหายเยอะเลยตำรวจยังจับตัวไม่ได้อีกเหรอ
ถึงเวลาลากคอมาดำเนินคดีได้แล้วอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น
ลำพังทางหน่วยทางครอบครัวเขาเสียใจมากพอแล้ว
ยังมาเจอกับการกระทำแบบนี้จากคนเลวๆอีกคือบอกแบบนี้เลยนะคะ